เรียน ท่านประธานผมรังสิมันต์โรม
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ขออภิปรายถึงคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม

ว่ารัฐสภามีหน้าที่และอำนาจ
ในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้
เพียงแต่จะต้องมีการลงประชามติสองครั้ง

ประชาชนจะประสงค์ให้มีรัฐมนุนฉบับใหม่หรือไม่
หากประสงค์ให้มีและดำเนินการยกร่างมาแล้ว
ถึงค่อยมีการลงประชามติครั้งที่สอง

จะรับต่อร่างรัฐมนูลฉบับใหม่ที่ยกขึ้นมาหรือไม่

เพราะในการแก้รัฐมนูลที่ทำกันอยู่นี้
ก็เขียนเอาไว้อย่างชัดเจนในมาตรา สองร้อยห้าสิบหกทับสิบสอง
ว่าร่างรัฐมนุนฉบับใหม่ที่สสรยกขึ้นมา
จะต้องมีการไปลงประชามติ
แต่ที่เป็นที่ถกเถียงกันมากคือประชามติครั้งแรก
ที่มีคำถามเกิดขึ้นว่าแล้วจะต้องลงประชามติในขั้นตอนไหน
จนมีบางคนพยายามนำมาอ้างว่า
เป็นเหตุให้การแก้รัฐมนูลที่กำลังทำจนถึงตอนนี้เนี่ย
กลายเป็นโมคะเพราะไม่มีการลงประชามติกันตั้งแต่แรก
ผมจึงต้องใช้โอกาสนี้ในการอธิบายให้เห็นว่า
เพราะอะไรการแก้รัฐมนูลที่ทำกันอยู่
จึงไม่เป็นโมคะและยังคงดำเนินการต่อไปได้
ท่านประธานครับเรามาดูในส่วนของคำวินิจฉัย
ที่อธิบายถึงเหตุผลและกระบวนการโดยละเอียดที่สุด

การจัดทำรัฐมนูลฉบับใหม่ด้วยวิธีการร่างรัฐมนูลแก้ไขเพิ่มเติม

ย่อมมีผลเป็นการยกเลิกรัฐธรรมนูญพศสองพันห้าร้อยหกสิบ
อันเป็นการแก้ไขหลักการสำคัญ
ที่ผู้มีอำนาจสถาปนารัฐมนุนดั้งเดิม
ต้องการปกป้องคุ้มครองไว้
หากรัฐสภาต้องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต้องจัดให้ประชาชนผู้ทรงอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญออกเสียงประชามติเสียก่อนว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่
ถ้าผลของการออกเสียงประชามติเห็นชอบด้วย
จึงดำเนินการจัดทำร่างรัฐมนุนฉบับใหม่ต่อไป
คำถามมีอยู่ว่าที่บอกว่าการเพิ่มหมวดสิบห้าทับหนึ่ง
ย่อมมีผลเป็นการยกเลิกรัฐมนุนพศหก

แล้วไอ้การยกเลิกเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่
จะเกิดขึ้นทันทีหลังจากการแก้รัฐธรรมนูญครั้งนี้เสร็จสิ้นแล้วเหรอครับ

ถ้าเราลองไล่เลียงลำดับช่วงเวลากัน
หลังการแก้ไขรัฐมนุนครั้งนี้เสร็จ
เรายังคงต้องใช้รัฐมนูล สองพันห้าร้อยหกสิบ ต่อไป
เพียงแต่เป็นฉบับแก้ไขเพิ่มเติมที่มีการแก้ไขมาตราเดียว
คือมาตรา สองร้อยห้าสิบหก และเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับสสรเข้ามาเท่านั้น
กว่าจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่และยกเลิกรัฐธรรมนูญพศสองพันห้าร้อยหกสิบจริงๆ
ก็ต้องรอให้สสลไปยกร่างขึ้นมา
แล้วถึงไปลงประชามติครั้งที่สอง
ซึ่งกระบวนการทั้งหมดนี้จะใช้เวลาอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี
แล้วที่ต้องบอกว่ามีการลงประชามติกันก่อน
ถ้าผลออกมาเห็นชอบด้วย
จึงดำเนินการจัดทำรัฐมนูลฉบับใหม่ต่อไป
ถามว่าการจัดทำร่างรัฐมนูลฉบับใหม่นั้นจะเริ่มได้จริงเมื่อไหร่
คำตอบก็คือต่อเมื่อองค์กรที่เป็นผู้ยกร่างรัฐมนูล
ซึ่งก็คือสสรได้ถือกำเนิดขึ้นมาในระบบกฎหมายแล้ว
นั่นหมายความว่าจะต้องรอให้การแก้รัฐมนูลที่ทำกันอยู่นี้เนี่ย
เสร็จสิ้นก่อนมีผลบังคับใช้ก่อน
ซึ่งก็คือเหลือขั้นตอนของการลงมติวาระที่สาม
และการลงพระปรมาพิไทย
แล้วจึงประกาศใช้รัฐมนุนฉบับแก้ไขเพิ่มเติม
ดังนั้น การลงประชามติที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้
มันจึงเป็นการลงประชามติที่เราสามารถอนุมานได้ทันทีว่า
เป็นการถามประชาชนไปในตัว
ว่าต้องการให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่
สิ่งที่เราทำกันอยู่คือการแก้ไขมาตราสองร้อย
และการจัดทำรัฐมนูลฉบับใหม่
ประชาชนย่อมรู้อยู่แล้ว
ว่าถ้ามีการจัดทำรัฐมนูลฉบับใหม่
หน้าตาของสอสรจะเป็นอย่างไรกระบวนการจะเป็นอย่างไร
นี่คือสิ่งที่สะท้อนถึงนัยยะของของสารรัฐมนูล

ดังนั้นการลงประชามติครั้งแรกเพื่อถามประชาชน
ว่าจะประสงค์ให้มีการให้มีรัฐมนุนฉบับใหม่หรือไม่

กระบวนการทั้งหมดที่เราทำมาเป็นกระบวนการที่ทำและถูกต้อง
วินิจฉัยของสารรัฐมนูลไม่ได้ล้มล้างกระบวนการใด
ที่พวกเราได้จัดทำขึ้นมาเลยแม้แต่น้อย
วินิจฉัยของสารรัฐมนุนที่ออกมา
ไม่มีทางที่จะทำให้การแก้รัฐมนูลที่ทำกันมาสิ้นผล
เพราะตลอดกระบวนการที่เราเริ่มต้น

ทุกอย่างดำเนินการถูกต้องตามรัฐมนูล
ไม่ว่าจะเป็นในขั้นตอนของการเสนอยัตติตามมาตรา สองร้อยห้าสิบหก อนุหนึ่ง
ก็มีสสลงชื่อเกินหนึ่งในห้าของทั้งสภา
ในขั้นตอนของการรับมติรับหลักการตามมาตรา สองร้อยห้าสิบหก อนุ สาม
ติไหนที่ได้เสียงไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่ง
ได้เสียงสวไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามก็ผ่าน

ในขั้นตอนของการตั้งคณะกรรมธิการ
ขั้นตอนของการพิจารณารายมาตรา
ตามมาตราสองร้อยห้าสิบหกอนุสี่
เราก็ทำกันมาโดยตลอดถูกต้องทั้งสิ้น
การลงมติในวันนี้
ถ้าทำกันได้ก็จะนำไปสู่การลงประชามติ
ทั้งหมดนี้เป็นกระบวนการที่รัฐมนูลกำหนดให้เราทำ
แต่กลับปรากฏว่าก็มีคนกลุ่มหนึ่ง
บอกว่าสิ่งที่สารรัฐมนุนวินิจฉัย

ใครกันแน่คือคนที่บิดหลักการ
ใครกันแน่คือคนที่ไม่ต้องการให้ประเทศนี้มีทางออก

ก็เสนอว่าไม่ต้องลงมติ
ทุกอย่างกระบวนการมันจบแล้ว

ที่เรากำลังทำกันอยู่การแก้ไขเพิ่มเติมตามมาตราสองร้อยห้า

เสนอมาจากซีกสว.
ซีกพรรคการเมืองจากฝั่งรัฐบาล
ก็เสนอว่าให้เลื่อนกันไปก่อน

แล้วถามสารรัฐมนุนอีกรอบ

ตามคำวินิจฉัยของสารรัฐมนูลเนี่ย

ผมถามว่าท่านเสนอกันแบบนี้

ว่าถ้าคำวินิจฉัยของสารรัฐมนูลมันออกมาช้า

ตินี้มันไปตกเอาในสมัยประชุมหน้าเนี่ย

ตกลงว่าข้อเสนอแบบนี้
ท่านมีเจตนาอะไรแอบแฝงอยู่หรือไม่

มันทำให้ประชาชนที่เขาตั้งความหวัง

ว่ารัฐมนุนจะเป็นหนทางของการคลี่คลาย

แค่ล่าช้าหนึ่งวันเนี่ยมันก็พังชิบหายแล้ว

ว่าใครกันแน่

ให้รัฐมนุนฉบับนี้ผ่าน
และผมขอเรียกร้องไปยังเพื่อนสมาชิก

ที่หาเสียงเอาไว้กับประชาชน

ให้หัวหน้าคณะรับประหาร

จะต้องมายืนเคียงข้างประชาชน
ตามที่ท่านได้หาเสียงเอาไว้กับประชาชน
ว่าจะมีการแก้ไขรัฐมนูล

ของตัวเองเนี่ยคืออะไร

จนในท้ายที่สุดเราต้องไปถามศาลรัฐมนูล

เขามีอำนาจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเหรอครับ

ออกมาอ้างอ้างเต็มที่เลยว่า

ท่านกลับโหวตให้หัวหน้าคณะรับประหาร
ผู้ฉีกทำลายอำนาจสถาปนารัฐมนูล

ถ้าเรื่องไหนท่านได้ท่านก็พร้อมที่จะสนับสนุน

เนี่ยมันเป็นกฎหมายมันเป็นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอย่าตีเช็คเปล่า
ประธานโทษ ท่านไม่ละอาย ตอบบาปส่องกระจกเนี่ย
ท่านไม่รู้สึกละอายใจบ้างเหรอครับ
ท่านประธานประท้วงครับ เชิญนะครับ
ท่านประธานครับ กิติศักดิ์รัตนวราหะ สมาชิกวุฒิสภา
ในฐานะ สมาชิกรัฐสภา ขอประท้วงฮะสี่สิบห้า กับผู้อภิปราย ครับ
แสนรู้ทุกเรื่อง แต่ไม่ได้รู้เรื่องตัวเองเลย
ทำไมล่ะครับ สารรัฐมนูลบอกว่า ให้ไปถามประชาชน

แล้วทำไม ที่แสนรู้ทำไมไม่รู้ตรงนี้
เดี๋ยวท่านกิติศักดิ์ประท้วงประท้วงประเด็นไหนนะครับประท้วง ประเด็นที่ใส่ร้ายครับ
ประเด็นใส่ร้ายผมคิดว่าอันนี้ก็รับฟังได้นะครับ
ผมคิดว่า ครับคุณรังสิมันต์นะพยายามหลีกเลี่ยงนะครับ ฟังมานานแล้วครับ

อย่างนี้ก็จะประท้วงตลอดนะครับท่านประธานครับ ครับ
โอเคครับรับรับรับฟังครับรับฟังการประท้วงแล้วก็ เตือนนะ ครับ ท่านประธานครับ
ไม่มีอะไรให้ถอนแต่ว่าเตือนว่า พยายามหลีกเลี่ยงการที่จะ เสียดสี
โดยถ้อยคำที่อีกฝ่ายหนึ่งก็มีสิทธิ์ที่ขึ้นมาตอบโต้ได้ครับเชิญต่อฮะ
ท่านประธานครับมันแค่ เจ็บในกระดองใจท่านประธาน
ผมเองอยู่ในกรรมธิการรัฐมนูล แก้ไขรัฐมนูล
เรามาถึงตรงนี้ด้วยความยากลำบาก หลายเรื่องประชาชนไม่ได้
แต่สุดท้าย วันนี้เรากำลังจะล้มกระดานทั้งหมด
แต่เอาละครับกลับมาที่บรรยากาศแปลกๆทางการเมืองที่ทำให้ประชาชนเขารู้สึก
พิจารณาขังผู้เห็นต่าง ทางการเมืองถึงสิบเอ็ดคน
ซึ่งคนกลุ่มนี้ ก็มีบทบาทในการเรียกร้องรณรงค์ เรื่องรัฐธรรมนูญเช่นเดียวกัน
นี่ยังไม่นับว่าเมื่อวาน ที่ทั้งสิบเอ็ดคนนี้ ถูกข่มขู่ถูกคุกคาม
จะมีการไปตรวจโควิดในเวลายามวิการ
ผมก็ไม่รู้นะครับว่าไอ้การตรวจโควิดยามวิการแบบนี้
มันเป็นมาตรฐานใหม่เหรอครับของเรือนจำ
ท่านจะขยันทำงานรับโอ ทีกันเหรอครับ นั่นจึงเป็น เหตุผลที่ทำให้คนเขารู้สึกท่านประธานครับท่านประธานครับประท้วงครับ
ถึงไม่ไม่มีความเชื่อมั่นต่อองค์กรตุลาการต่อกระบวนการยุติธรรมในประเทศ นี้ท่านประธานครับประท้วงครับ
แทนที่เราจะได้แก้ไขรัฐมนูลและทำให้เป็นจุดเริ่มต้น
ของการสร้างความเป็นธรรมทำให้ประเทศนี้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
วันนี้เรา กลับต้องมาจมอยู่กับ ที่ครับท่านประธานมีข้อประท้วง ท่านรองครับ

ท่านประธานครับ กิติศักดิ์รัตนวราหะ สมาชิกวุฒิส

วนเวียนซ้ำซากและสิ่งที่น่าสังเกตท่านประธานครับ
ไม่รู้ว่า นักการเมืองที่อภิปรายอยู่กับพร้อมพรรคพวกนั้นน่ะ

ท่านกิติศักดิ์ก็ พอละที่ที่ผมวินิจฉัยนะครับ
ท่านต้องวินิจฉัยก่อนนะครับว่า ชูป้ายได้ไหมถ้าได้เดี๋ยวผมจะเอาป้ายมาชูบ้างครับท่าน ครับ ท่านท่านท่านนั่งลงครับก็ อภิปรายท่านรองท่านรังสิ

และจะนำไปสู่การเสนอ ญัตติครับ ท่านประธานกราบเรียนท่านประธาน ครับ ครับ
ขออนุญาตประท้วงท่านประธานครับ
ผมขออนุญาตประท้วงผู้กำลังอภิปราย
และผู้ที่กำลังยกเอกสารที่มิได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการอภิปราย

ไม่ต้องสร้างโอกาสในการที่จะนำเสนอภาพอะไรออกไป
ยังสู่พี่น้องประชาชนเลยครับ
พี่น้องประชาชนเข้าใจเรื่องนั้นไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวข้องกับกำลังอภิปรายครับ

ครับผมขอวินิจฉัยอย่าชูป้ายอย่างนั้นขึ้นนะครับ
ไม่มีอยู่ในระบบของสภา

ช่วยช่วยกันนะครับ
ออกไปนอกห้องแล้วท่านจะไปชูก็โอเคนะครับ

มีมีอีกท่านหนึ่งนะครับ

ผมกรอนกาดกระโทกสมาชิกรัฐสภา
ประท้วงผู้อภิปรายตามข้อสี่สิบห้าครับ

แล้วก็คนที่ชูป้ายครับ
เป็นการไร้ซึ่งมารยาทในสภาครับ

พยายามลดเรื่องการ ใช้ถ้อยคำรุนแรงที่เสียดสี
คือ เอ่อที่ผมไม่ใช้คำว่าลดเนี่ย
เพราะว่าบรรยากาศมันมีการโต้เถียงกันมาก
แต่ที่ยกป้ายขึ้นมานี่ผมสั่งห้ามแล้วนะครับ

ท่านประธานครับผมขออนุญาตได้ไหมฮะจะได้พูดต่อให้ รับได้หรอกครับนะครับ

ท่านประธานครับที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้
เจตนาของผม ก็เพื่อเห็นว่าบรรยากาศการเมืองแบบนี้

ทุกเรื่องที่เราทำ
กำลังนำไปสู่หนทางของการแก้ปัญหาและฝ่าทางตัน

เพราะเราเชื่อว่าการมีรัฐมนูลฉบับใหม่

จะทำให้ประเทศนี้ฝ่าทางตันไปได้
การที่เรามีรัฐสภา ที่มาจากประชาชน
ท่านประธานครับประท้วงครับ รู้อำนาจของตัวเอง
ประธาน ว่าตัวเองมีอำนาจว่าอะไร
ครับมี ผู้ประท้วง อีกนะครับใครครับคือ หนทางหนึ่งของการฝ่าทางตัน
สรุปว่าป้ายที่เอามาชูในสภาเนี่ย
ท่านประธานวินิจฉัยว่าชูได้ไหมครับ
ไม่ได้วินิจฉัยครับผมให้ให้ให้
แสดงว่าไม่เชื่อฟังท่านประธานครับยังมีการตั้ง
โดยเจตนาแสดงให้เห็นออกทีวีครับผม ครับครับอย่าทำนะครับ
เราเป็นสสผู้ทรงเกียรตินะครับเราเป็นรัฐสภาผู้ทรงเกียรติครับ
ทรงเกียรติครับท่านประธานครับ ครับ แต่นะครับ
อย่าชูป้ายนะครับ ครับ ท่านสรุปได้แล้วท่านใช้เวลาเยอะแล้วท่านรังสิมันต์นะครับ ครับท่านประธาน
ครับท่านประธานครับ ผมพูดถึงองค์กรตุลาการ ไม่ว่าจะศาลรัฐธรรมนูญศาลยุติธรรม
ผมพูดมาทั้งหมดครับ เพื่ออะไรเพื่อฝ่าทางตัน และหาทางออกให้กับบ้านเมือง
และผมจำเป็นต้องใช้โอกาสนี้ เพื่อเรียนกับท่านประธานไปยังทุกฝ่ายของบ้านเมืองนี้
เพื่อเตือนสติ ว่าเราจำเป็น ต้องปล่อยเพื่อนเรา ทุกๆคน อย่าขังพวกเขา
ท่านประธาน ครับ ท่านประธานครับ ให้ พวกเขาได้ต่อสู้คดี นี่คือหนทางออก ทั้งหมด
ในโอกาสนี้ผมจึง ขอเสนอญัตติครับท่านประธานครับ ครับครับผมเห็น
มีมาตรการอย่างอื่นตามมานะครับท่านอย่าชูป้ายนะครับขอความกรุณาจริงๆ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
รังสิมันต์นะครับ ท่านผมอยากให้ท่านพูดจบสรุป นะครับเชิญครับ ท่าน ประธานครับ
ครับ ท่านกิติศักดิ์ไม่ต้องประท้วงแล้วผมได้ อธิบายแล้ว ว
ท่านประธานยังไม่ได้วินิจฉัยครับ ข้อห้าครับ วินิจฉัยแล้วครับ
ท่านประธานครับท่านประธานครับ อภิปราย การแก้ไขรับ ครับ
ธรรมนูล ผมไม่ทราบว่ามันไปเกี่ยวกับปล่อยอะไรเนี่ย
ปล่อยเพื่อนเพื่อนกูเหรอเดี๋ยวเพื่อนจะตามเข้าไปอีกครับ
เดี๋ยวผมวินิจฉัย ได้ครับท่านท่านนะครับ ผมอยากให้การ ท่านประธานครับ
ประชุมเนี่ยเป็นไปโดยเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เรามีเวลาไม่มาก
นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ได้ขอให้ท่านรังสิมันต์ช่วยสรุปนะครับ
แล้วก็อย่าปฏิบัติฝ่าฝืนที่ผมห้ามไว้นะครับ เพราะถ้าถ้าปฏิบัติอีก
เดี๋ยวผมมีมาตรการอื่นนะครับ ครับเชิญครับ ครับท่านประธานครับ
ในโอกาสนี้ผมจึงขอเสนอญัตติครับ ขอเสนอญัตติ ให้ที่ประชุมนี้
โหวตตามระเบียบวาระ ขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับยติของท่านความจริงอยู่ในข้อบังคับของของ
ของสภาอยู่แล้วนะครับนะครับดังนั้นก็คือมันเป็นอย่างนี้ท่านประธาน
เพราะเดี๋ยวเราต้องโหวตกัน ทีนี้ ผมจำเป็นต้อง ครับ เขาต้อง
เสนอยตินี้ เพื่อให้เป็นอีกยติหนึ่งในการโหวต ครับ
เข้าใจ ครับ ผม ก็อยากจะทราบเหมือนกันครับท่านประธาน
ว่าจะมีใครโหวตไม่เห็นด้วยกับการโหวตตามที่เราจะต้องมา
โหวตกัน ผมจะได้เห็นเหมือนกันว่าใครกันแน่
ที่ไม่ต้องการให้ประเทศนี้มีการจัดทำรัฐมนูลฉบับใหม่
เป็นของประชาชน นี่คือโอกาสที่เราจะได้วางมือคนแก่
ชราเนี่ยที่กำลังบีบคอลูกหลานเนี่ยลงไปเสียที อ่า
ครับเข้าใจแล้ว ครับ ครับ เสนอ ญัตติครับ ขอบคุณครับท่านประธาน
ปฏิบัติตามข้อบังคับนะครับ ญัตติที่เสนอที่จะไม่ปฏิบัติตามข้อบังคับ
ต้องชนะเสียงข้างมากนะครับถึงจะ มันเป็นไปโดยอัตโนมัตินะครับ
คือต้องปฏิบัติตามข้อบังคับนะฮะท่านรังสิมัน ยังไง ยังไงก็ ท่านประธานขออนุญาตชี้แจงนิดนึงครับ
ครับ คือที่ผมเสนอญัตตินี้เนี่ยขึ้นมา ก็เพราะที่ผ่านมาเนี่ย
เรากำลังคุยกันว่าเราจะไม่ทำตามระเบียบวาระ ญัตติของผมก็คือเสนอให้ปฏิบัติตามระเบียบวาระ
แล้วผมก็มีผู้รับรองถูกต้องตามข้อบังคับ ดังนั้นท่านประธานต้องรับครับ ครับครับ
รับรับอยู่ รับอยู่แล้วครับคือโหวตโหวตเนี่ยคือถ้าท่านโหวตไม่เห็นชอบด้วยกับเขาแล้วก็ต้องโหวตกันครับ
กับยติเนี่ยมันก็ต้องทำตามข้อบังคับอยู่แล้วครับนะครับ สรุปรับนะครับท่านประธาน
รับครับแต่ว่าผมกำลังพูดว่ามันโดยปริยายอยู่แล้ว ถ้าถ้า ถ้าผู้เสนอยตินะฮะ
แพ้ข้อบังคับนะฮะท่านโหวต against เขาท่านโหวตไม่เห็นด้วย มันก็ต้องทำตามข้อบังคับครับ
นะครับข้อบังคับเรา ใหญ่กว่านะครับ ครับท่านประธานครับผม ประท้วงท่านประธานครับ
ครับเชิญครับประท้วงว่าไงครับ ท่านประธานครับผมณัฐวุฒิบัวประทุม
ครับที่ท่านประธานกรุณาสรุปในตอนท้ายว่าญัตตินี้ถือว่ารับโดยปริยาย
แล้วใช้คำว่า against หรือไป defend กับยติของผู้ที่มีการเสนอไป
ก่อนหน้านี้ผมคิดว่านี่ไม่ชอบด้วยกฎหมายครับไม่ชอบด้วยข้อบังคับ
ท่านประธานก่อนหน้านี้ท่านได้กรุณาบอกใน ที่ประชุมแห่งนี้ครับก็ก็ ก็

คงไม่เหมือนกันครับท่านประธานครับกำลังท่านประธานผมกำลังอธิบายท่านนิดเดียวครับว่า
ท่านประธานชวนหลีกภัยบอกว่าตกลงแต่ละท่านให้เสนอมาเลย
ว่าท่านจะมียติใดบ้างหรือไม่
แล้วในท้ายที่สุดจะมานับจำนวนนับอีกครั้งหนึ่งว่า
ตกลงมียติที่ถูกเสนอและรวมพิจารณารวมกันทั้งหมดกี่ยติ
ในความเป็นจริงนะครับผมอยากจะถามท่านประธานด้วยซ้ำครับว่าตอนนี้มีกี่ยติแล้วครับ
ของคุณหมอชนน่านท่านนับเป็นยติที่เท่าไหร่ของท่านรังสิมันต์โรมท่านนับเป็นยติที่เท่าไหร่
เพราะว่าผมมีคิวต้องอภิปรายต่อผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะต้องอภิปรายยติใดครับ
ฉะนั้นไม่ใช่การรับโดยปริยายครับท่านต้องบรรจุยติของท่านรังสิมันโรม
เป็นหนึ่งในยติที่ต้องมีการลงคะแนนกันในการโหวตในวันนี้ครับท่าน ประธานครับครับ

ที่ผมพูดนั้นหมายความว่าความหมายมัน มันเหมือนกันว่าถ้าเขา
ถ้าเขาแพ้ผู้เสนอที่ ที่แปรยติ ที่จะไม่ปฏิบัติตามข้อบังคับ
ถ้า ญัตติของเขาแพ้เนี่ย ก็มันจะไม่จำเป็นต้องพิจารณาญัตติของท่านแล้ว
คือเขาแพ้ก็ต้องปฏิบัติตามข้อบังคับความหมายเป็นอย่างนั้นครับ
แต่ผมรับรับไว้เพื่อไม่ให้เกิดปัญหานะครับ
ยังไงก็ต้องคือครับเชิญท่านต่อไปนะครับ